เปิดปากกับภาคภูมิ
ในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ คนไทยต้องได้ค่าแรงให้สมกับความเป็นมนุษย์ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี หกร้อย บาทต่อวันค่ะ
นโยบายนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สมัยนายกทักษิณ
และพวกผมก็คัดค้านมาโดยตลอด เพราะการ
ทะเลตรงนั้นหนึ่งต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ ยังจบปตรีนี่อ่ารายได้สองหมื่นห้านี่จะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ก็ต้องถามว่าเอาเงินจากที่ไหนล่ะ ถ้ามีเงินมันก็โอเคละเท่าไหร่ก็ได้
นี่เราอยู่ในขั้นตอนกำลังพัฒนาทุกอย่างขึ้นมาเพื่อ
เพิ่ม จี ดี พี ให้กับประเทศนะครับ สวัสดีครับทุกผู้ชมครับ

วันละหกร้อยบาทนะครับหลังจากที่พรรคเพื่อไทยเปิดแคมเปญไป
เป็นการเปิดแคมเปญก่อนหน้าที่จะถึงช่วงของการเลือกตั้งปีหกหกนะครับ
แน่นอนว่ามีเสียงออกมาหลายเสียงแล้วฮะ
เสียงที่เห็นด้วยก็มีเสียงที่ไม่เห็นด้วยก็มีนะครับ
ทั้งทางฝากฝั่งของผู้ที่ทำงานในแวดวงของแรงงานนะครับ
หรือว่าทางพักการเมืองต่างๆล่าสุดวันนี้คุณสนธิยาสวัสดี
นี่ก็เป็นหนึ่งในนักร้องนะฮะวันนี้ไปร้องกรกตให้ตรวจสอบเรื่องการประกาศ
นโยบายของพรรคเพื่อไทยตรงนี้ วันนี้เราจะคุยกันหน่อยนะครับ
วันละหกร้อยบาท ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรเพจ
คุยกันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันนะครับผมเชิญแขกรับ
เชิญเอาไว้ท่านหนึ่งคือประธานคณะกรรมการนโยบายของพรรคเพื่อ
ไทยนายแพทย์พรหมมินเลิศสุริเดชเดี๋ยวสักครู่จะเข้ามานะฮะ
กำลังรถติดอยู่เดี๋ยวจะเข้ามานะครับและอีกท่านหนึ่ง จากทางแกน
นำรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐคุณวิรกรคำประกอบสสนครสวรรค์
และเป็นรองผู้มนวยการพรรคพลังประชารัฐด้วยเมื่อวานนี้ก็ให้
สัมภาษณ์เอาไว้เพราะฉะนั้นคงต้องคุยกันหน่อยนะครับ คุยกับ
คุณวิรากรก่อนนะครับอยู่กับผมที่รายการในสตูนะครับสวัสดี
ครับคุณวิรกรครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ ค่าแรงขั้นต่ำ คือมันเป็นนโยบายของพรรคการ
เมืองที่ผมเห็นการเลือกตั้งทุกครั้งเวลาหาเสียงเนี่ยเขา
จะต้องประกาศว่าจะทำให้ค่าแรงขั้นต่ำของไทยเนี่ย ไปอยู่
ที่กี่บาทกี่บาท ผู้ใช้แรงงานในประเทศไทยมี สามสิบสี่
ล้านคน ชาวนาชาวไร่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในด้าน ครับ
การเกษตรเนี่ยมีถึงห้าสิบล้านคนเพราะฉะนั้นเนี่ย การ
ที่จะต้องเอาเสียงจากประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศไม่
ว่าจะเป็นแรงงานไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเนี่ยจึงเป็นความ
จำเป็นของพรรคการเมืองทุกพรรค ที่จะต้องประกาศนโยบาย
เพื่อจะดึงคะแนนตรงนี้เพราะเป็นคะแนนก้อนใหญ่ที่สุด แล้วแล้ว
ถึงเวลาเขาจะทำจริงไหม มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ วันที่
คุณอุ้งอิงท่านเปิดตัวเปิดนโยบายนะเปิดนโยบาย เมื่อวัน
ก่อน อ่า เมื่อวันก่อนเมื่อสองวันที่แล้ว เราฟังแล้ว เราก็
ถึงคิดในใจนะเวอร์ไปเราว่าเวอร์ไปนะ เวอร์ไปเลย
คำว่าเวอร์ไปเนี่ยหมายถึงว่าเขาไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี
สิ่งที่เขามาสอดมามาอธิบายเลยว่ามันคืออะไรเขา
จะทำยังไงไม่บอกเลยอยู่ๆก็มาบอกหกร้อยบาทปีเจ็ด
จะได้หกร้อยบาท เออ แต่แต่วันนั้นเขาก็อธิบายเป็น
ขั้นบันไดอยู่นะเป็นสตกสเต็ปของเขาว่าจะไปถึงกี่แบบ
ไหนอะไรยังไง ใช่แต่ว่าการที่พูดอยู่อยู่ขึ้นมาหกร้อยบาท
เนี่ยมันต้อง มันมันจะต้องการที่จะทำได้จริงเนี่ยมันจะ
ต้องประกอบไปด้วย หนึ่งก็คือ เศรษฐกิจต้องเติบโตให้ได้
ถึงขนาดนั้น อย่าลืมว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ขาด
แคลนแรงงานคนเกิดน้อยนะครับขาดแคลนแรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ย
แน่นอนถ้าเศรษฐกิจมันดีเศรษฐกิจมันโตมันไปปื๊ดๆเลยเนี่ย
แรงงานขาดแน่ มันจะขึ้นตามธรรมชาติ
ผมถามวันนี้มีคนไทยสักกี่คนนะครับที่ใช้ค่าแรงขั้นต่ำ
นอกจากภาคการเกษตรแล้วเนี่ยผมว่าน้อยมากคนไทยที่ใช้ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย
ในอุตสาหกรรมนะพูดถึงในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมใดๆก็ตามเนี่ย
ก็คือได้ค่าแรงเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยห้าร้อยบาทกันทั้งนั้นอยู่แล้วนะ
ปัจจุบันถ้าตามประกาศที่ออกมาล่าสุดคือตุลาสามห้าสาม

ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบ

แต่ถ้าเฉลี่ยทั้งประเทศเนี่ยก็ประมาณสามร้อย ห้าสิบบาทต่อคนก็แล้วกันต่อ วัน นะที่ ประมาณ สามร้อย อ่า อ่าอ่า
ที่หนึ่งตุลาคมหกห้าใช่ไหมฮะที่เพิ่งมีประกาศออกมา

ซึ่งคุณวิรากรมองว่าคือตรงนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยที่ทำงานในภาคแรงงานเนี่ย
เขาได้จากต้นสังกัดจากบริษัทอะไรของเขาเนี่ย

ใช่ เพราะนั้นเนี่ยเอ่อคือส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยทำงานในโรงงานเนี่ยนะฮะ
หรือทำงานค่าแรงเนี่ยกินค่าแรงรายวันเนี่ย
เลิกพูดเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ทำค่าแรงขั้นต่ำทุกวันนี้คือคนต่างด้าว

เกินจากที่ประกาศด้วยซ้ำสามร้อยกว่าบาท ใช่

ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างในโรงงานเนี่ยใน
ในโรงงานแปรรูปการเกษตรเนี่ยนะฮะ

คนที่ทำทำงานตัดไก่ใน

เนี่ยนะฮะก็จะเป็นคนงานต่างด้าวใช้เป็นส่วนใหญ่

บาทที่เพื่อไทยเขาบอกเนี่ยแต่เมื่อวานนี้เขาเพิ่งแถลงรายละเอียดชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวคุณหมอพรหมินทร์เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวคงจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ในส่วนของคุณวิรกรเนี่ย คุณวิรกรบอกว่า พอฟังคุณอุ๊งอิ๊งก่อนวันแรกพอใจ

คุณวิรากรบอก เวอร์ไป แต่เมื่อวานได้ เวอร์ไป เวอร์ไป
ฟังเขานั่งแถลงกัน ครับก็พอเข้าใจความคิดของเขา
นะครับ ซึ่งก็ก็ผมเนี่ยใกล้
ชิดกับท่านทักษิณนะครับผมเป็นรองเลขาธิการนายกท่านทักษิณ ตั้งแต่สมัยไทยรัก
ไทย ตั้งจนกระทั่งท่านต้องลี้ภัยไปต่างประเทศเนี่ยผมอยู่ด้วยกันจนถึงนาทีสุดท้าย
โบกไม้โบกมือกันที่สนามบินนะฮะเพราะท่านจะไปประชุม ยู เอ็น
แต่ว่า ตอนที่ไปแถลงนโยบายเนี่ยไม่ได้แถลงรายละเอียดมากนักอาจจะแถลงแต่ว่าฟังไม่ค่อยทันนะเพราะว่ามันเยอะมากนโยบายเขาเยอะมากแต่ว่าเมื่อมาฟังเมื่อวานนี้เราก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อมัน ที่ท่านพูดเนี่ยท่านคุณอุ๊งอิ๊งท่านพูดเนี่ยนะก็คือต้องเป็นไปตาม เศรษฐกิจเศรษฐกิจ
ก็อยู่แถวเนี้ยเกลี้ยเลี่ยอยู่แถวเนี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะทำได้ต้องเป็นคนที่มีความสามารถสูงนะ
ที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันขึ้นไปขึ้นไป เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปได้เนี่ย

ค่าแรงขั้นต่ำมันต้องขึ้นปีละสิบเปอร์เซ็นต์

ไม่รู้ละมันก็จะไปปีละสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าปีละสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็สองห้า
มันก็มีโอกาสถึงหกร้อยอันนี้ผมเข้าใจนะในสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยนะ
คุณวิรากรพอ อันนี้คือในนามส่วนตัวหรือพลังประชารัฐ

ในนามส่วนตัวนะ
โยบายพลังประชารัฐก็จะเช่นเดียวกันเหมือนกันเมื่อวานนี้ที่พลังประชารัฐไปรับหนังสือ
ร้องเรียนจากสมัชชาคนจนเนี่ยเราก็อธิบาย ไปเหมือนกันว่าใน
ในนามของพลังประชารัฐว่า เราไม่เคย เราไม่เรา เราเราเราเราต้องพยายามยกระดับและให้โอกาสคนจน
การให้โอกาสคนจนเนี่ยผมอยากยกตัวอย่างให้ท่านฟังว่า
เราเคยคิดกันแต่ว่าเกษตรกรเป็นคนยากจนใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้คุณยังคิดไหมว่าเกษตรกรเป็นคนยากจน คุณคิดไหม
แล้วผมจะบอกว่าผมมีเพื่อนที่เป็นเกษตรกรปีนี้ขายผลิตผลได้ร้อยล้าน ครับ
ร้อยล้านเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเกษตรกรเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยชวนมาคุยอีกทีนึง แต่แต่ทีนี้เรื่องค่าแรงเนี่ย อะคุณวีรกรบอกวันเนี้ย เออ ร้อยล้าน เออ
แต่พอเมื่อวานได้ฟังรายละเอียด ก็โอเค ก็เห็น
คำว่าโอเคหมายความว่าทุกอย่างเนี่ยต้องเกิดจากความฝันเราต้องฝันให้ไปถึงจุดนั้น
แต่กว่าจะถึงจุดนั้นเราต้องทำงานกันหนัก
และต้องเป็นคนมีความสามารถที่จะนำพาประเทศไปให้ถึงจุดนั้นให้ได้
ก็ถือว่าเป็นผู้บริหารพักเป็นแก่นำพักคนหนึ่งเนี่ย
คุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของพรรค
ออกมาบอกบอกโอ้โหประกาศแบบนี้นี่ มันจะทำให้เกิดหายนะทางเศรษฐกิจเลยนะ
คือมันก็มีเสียงถามกลับมาทันทีทางทางพลังประชารัฐว่า
เอ้า แล้วคุณตอนหาเสียงเมื่อปีหกสองคุณก็ประกาศว่าจะทำให้ได้ค่าแรงขั้นต่ำ
วันละสี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท วันนี้เพิ่งสามร้อยห้าสิบบาทเอง

มันเจอโควิด ผมว่าโดยโดยโดยเป้าหมายเนี่ยทุกทุกพรรคเนี่ยควรจะตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ทุกพรรคควรจะตั้งเป้าหมายไว้ แต่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย
นโยบายก็ก็ต้องบอกว่าคนทำนโยบายเขาก็ไม่อยู่แล้วนะครับคนที่ทำนโยบายคุณอุตมะเนี่ยนะฮะท่านสมคิดอะไรพวก
เนี้ยนะท่านเป็นผู้ทำนโยบายพรรคเนี่ยวันนี้ท่านก็ไม่ได้อยู่กับพรรคแล้วนะแต่ไม่ได้ไปโทษอะไรท่านนะ
ผมว่าทุกพักเนี่ยควรจะต้องตั้งเป้าหมายซึ่งเป็นเป็นเหมือนความฝันความฝันที่เราจะต้องทำให้ถึง
ไม่แต่แต่มันไม่ใช่สัญญาประชาคมหรือว่าสัญญากับประชาชนในนามของพรรคเหรอคือถ้าถ้าคนคนนึงไม่อยู่แล้วแล้วบอกว่าเขาเป็นคนทำนโยบายไว้แล้วแล้วพรรคไม่ต้องขับเคลื่อนต่ออย่างเงี้ย
มันต้องขับเคลื่อนเพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาท่านก็คงทราบเนี่ยโควิดปีแรกเนี่ย
จี ดี พี ไทยติดลบ นะมัน ติดลบมันมันเป็นไปไม่ได้ละทุกประเทศในโลกมันติดลบหมด บางประเทศติดลบหนักมากนะ ประเทศไทยเนี่ยยังถือว่าค่อยยังชั่วติดลบแต่ติดลบไม่มากแต่ว่าโอกาสที่จะฟื้นเนี่ยหลังโควิดเนี่ยประเทศไทยกลับโตช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านเรา อ่า ครับ อืม อืมอ่า

ในขณะที่เวียดนามเขามี ห้าสิบสาม เขา เพราะนั้นเวลาเขาโตเวลาหลังโควิดมาเนี่ยเขาก็มีประเทศที่เขาไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าเนี่ย ถึง ห้าสิบสาม ประเทศ อืม
ในขณะที่ประเทศไทยมีประเทศที่จะนำเข้าโดยไม่ต้องเสียภาษีแค่สิบแปดประเทศ
เราเราเข้าได้แต่เราต้องเตรียมตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เรายื่นเรื่องราวที่เป็นรายงานจากสภาเนี่ยไปให้รัฐบาล

เอาก็รัฐบาลกับพลังประชารัฐพลังประชารัฐคือแกนนำรัฐบาลนายกก็มาจากพลังประชารัฐ
นายกมาจากพลังประชารัฐแต่นายกก็ไม่เคยคุยกับสสพลังประชารัฐนะ
เขาก็ฟังนะเวลาผมพูดในสภาท่านก็ฟังนะท่านจะตั้งใจฟังผมมากเวลาผมพูดในสภาเนี่ย
แล้วก็ผมก็จะพูดเรื่องนี้ว่าเราต้องเข้าได้แล้ว
พี่ดอนก็ฟังอยู่รัฐมนตรีดอนก็ฟังอยู่ ต่างประเทศก็ก็มาจากจากโควต้าของบิ๊กตู่ ก็ใช่ก็ใช่ก็นั่งฟังอยู่
แต่ถามว่าตอนนี้มันช้าเหลือเกินถ้าถ้าคือถ้าเราช้าอย่างนี้เราก็จะไป
คือถ้าฟังจากคุณวีรกรเนี่ยก็คือการจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
มันต้องดูเรื่องภาวะเศรษฐกิจของประเทศ ที่มันจะต้องดีขึ้น ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ค่อยขึ้นไปค่อยขึ้นไป
ซึ่งพลังประชารัฐที่เคยประกาศเอาไว้ตอนหาเสียง สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวันเนี่ยครับ

ผมว่าถ้าไม่เจอโควิดป่านนี้มันก็ถึงนะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเราดีมากการ ท่องเที่ยวเราดีมากแล้ว
แล้วไปเจอเรื่องของเศรษฐกิจในการฟื้นตัวต่าง
สสพลังประชารัฐพยายามขับเคลื่อนเต็มที่แล้วบอกก็
บอกไปยังรัฐมนตรีต่างประเทศ

อะไรนะเมื่อกี้บอกบิ๊กตู่ไม่ฟัง

ท่านไม่ไม่ไม่ไม่ไม่คุยกับสอสอ
ไม่คุยกับสอสอนายกไม่คุยกับสอสอ
แก่นำรัฐบาลที่ที่เขายกมือโหวตให้เป็นนายกในสภา
อันนั้นคือข้อเสียไงคือข้อเสียของผู้ที่ ผู้ที่ผู้ที่เคยเป็นทหารมานะ
ท่านก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมต้องฟังสส.
แต่ความจริงในสภาท่านฟังนะไม่

แต่ว่าส่วนตัวไม่เคยมีการพูดคุยกันเรื่องเหล่านี้

หรือแม้แต่ผมเป็นประธานกรรมธิการคณะต่าง

ซึ่งรัฐบาลควรจะต้องเข้า
มันก็จะเหมือนกับว่าเราสอบผ่านตรงนี้แล้ว

ซึ่งเวียดนามเนี่ยเขาเข้าไปก่อนเลย

ก็คือเป็นเป็นเงื่อนไขที่เขาอาจจะขอว่า
ไอ้ตัวนี้ยังทำไม่ได้เดี๋ยวนี้ทำมาในสิบปี
ซึ่งมันต้องทำยังไงมันก็ต้องเข้าไปก่อน
นี่เป็นเป็นข้อมูลที่ผมฟังแล้วผมก็
อ๋อเหรอนี่มันมีเหตุการณ์อย่างนี้
คือนายกกับสสแก่นำรัฐบาลไม่ค่อยได้คุยกัน เขาก็ฟัง

แต่ไม่มีโอกาสคุยกับท่านโดยตรงหรอกนะ
แล้วเวลาที่เหลืออยู่อีกกี่เดือนเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ย
มีนาจะจะหมดวาระสภาแล้ว
จะพอฟังหรือว่าจะขับเคลื่อนอะไรได้ต่อไหมเนี่ย
ก็คงท่านก็คงเหมือนเดิมนั่นแหละ
ท่านก็มี ท่านอาศัยทีมงานเสทั้งหลายไง ความ
ความคิดเห็นในการบริหารชาติบ้านเมืองเนี่ย

ซึ่งก็คือทหารเสทั้งหลาย

แต่ว่าสิ่งที่เราเสนอไปในนามสภาเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะครับก็ก็เนี่ย

การฟื้นตัวเนี่ยมันจะทำได้ยาก
หรือได้ช้ากว่าประเทศอื่นเขา
เวียดนามเข้าไปเจ็ดปีหน้าเขาอาจจะสิบกว่า
ในขณะที่ไทยเนี่ยฟื้นตัวหลังโควิด
ปีแรก สองจุดเจ็ด ปีหน้าก็อาจจะ สาม สามจุดห้า อะไรทำนองเนี้ย

เพราะว่าเราส่งของไปขายได้น้อยกว่าเขา
ที่เราไม่ต้องเสียภาษีเนี่ยมัน
ก็เลยทำให้การลงทุนก็จะมีปัญหาด้วย
ไม่ใช่เฉพาะการส่งของไปขาย

เขาก็ต้องมองด้วยว่าประเทศไทยเนี่ย

อย่างนี้พลังประชารัฐจะจะถูกมองว่าไปโทษ
ทำให้ตัวเองขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ได้
เดี๋ยวไปนี่จะเลือกตั้งใหม่ปีหน้าปีหกหก

ก็ต้องเสนอความตามตามตามความคิดเห็นของเรา
ว่าเราเราเป็นไปได้เท่าไหร่นะ

ก็ในเมื่อทางเพื่อไทยเขาเสนอหกร้อยเนี่ย
แล้วพลังประชารัฐจะเสนอเท่าไหร่

ซึ่งสำหรับผมเนี่ย
มองในแง่ มองในแง่ความเป็นไปได้นะ
เราก็เชื่อว่าภายในปี เจ็ดสิบ เนี่ย
มันก็น่าจะ ได้สัก

ไปปีละยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย

มันก็น่าจะทำได้นะในความในความ

แต่ว่าคนที่จะทำได้ถึงหกร้อยเนี่ย

แต่คนที่คิดถึงหกร้อยเนี่ยเขาก็ต้องมีเขาก็ต้อง
เขาก็ต้องมั่นใจว่าเขาทำได้ก็ถึงประกาศนโยบายนะ
ผมเองเนี่ยไม่คืออย่าลืมว่า

มันเป็นการเลือกตั้งที่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างคสช.
มันเป็นช่วงที่ นโยบายออกไปเนี่ย
ก็ไม่ได้มาถามสมาชิกพรรคหรอก

ก็ออกไปโดยที่คนทำนโยบายก็ทำไป

ผมยังไม่กล้าเอาป้ายไปติดเลย เออ ก็ เหรอ

เงินที่จะใช้อย่างมารดาประชารัฐ

บางนโยบายไม่กล้า นะฮะ นโยบาย เรื่องของ นโยบาย

เพราะว่ามันเป็นไปได้

เพราะว่าถ้าไม่ติดโควิดผมว่ามันไปแล้วล่ะ
ถ้าใครมีโอกาสไปแถวกระบี่นะอ่าวนางเนี่ยโอ้โหเจอช่วงโควิดเนี่ยมีไม่มีคนเลยมีหมาสองตัวเดิน
เดี๋ยวผมขออนุญาตพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุณหมอพรหมินทร์มาแล้ว แล้วเดี๋ยว ครับโอ้
แล้วเดี๋ยวจะถามต่อด้วยนะว่าแล้วถ้าเกิดไปติดป้ายหาเสียงว่า
พลังประชารัฐจะทำให้สี่ร้อยห้าสิบในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
เดี๋ยวจะตอบจะตอบเหมือนเดิม เหมือนที่อธิบายใช่ไหม อธิบาย ก็ค่อยอธิบายว่า
มันมันเป็นเรื่องของโควิดไม่งั้นเราคงได้แหละ
เดี๋ยวสักครู่กลับมา จะได้ คุยกับคุณหมอพรหมินทร์ด้วยนะครับครับครับ ได้ครับ ครับครับ

เปิดปากกับภาคภูมิ

ท่านประธานคณะกรรมการนโยบายพักเพื่อไทย

สวัสดีครับ คุณวิรากรนะฮะจากพลังประชารัฐ สวัสดีครับ
แกนนำรัฐบาล อดีตไทยรักไทย อดีตไทยรักไทย

แต่ตอนนี้แกนนำรัฐบาลแกนนำฝ่ายค้านนะ
แต่ว่าต้องคุยกันหน่อยเพราะเอิญมันมันมีเสียงพูดคุยสอบถามกันเยอะ
เมื่อสักครู่คุยกับคุณวิรากรอยู่พอสมควรแล้ว
พรรคเพื่อไทยที่ประกาศค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยบาท
พอประกาศออกมาปุ๊บเนี่ย โอ้โหเขาประสานเสียงกันเลย
บางฝ่ายบอก โอ้ไหวเหรอ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นบอก
อันนี้มันจะทำให้เกิดหายนะทางเศรษฐกิจหรือเปล่า
เมื่อวานต้องแถลงซ้ำกันอีกรอบหนึ่ง
ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมฮะตกลงมันเป็นยังไงลำดับขั้นตอน
ถ้าเกิดจะไปถึงตรงนั้นมันเป็นไปได้หรือว่ามันขายฝันหรือมันยังไง
เรื่องแรกนี่วันนั้นเนี่ยนะครับคือเป็นการประชุมวิสามัญของพรรค
ประชุมใหญ่วิสามันเพราะฉะนั้นเป็นวันที่เราน่าจะมีโอกาสแถลงความคืบหน้า
แล้วก็แถลงถึงวิสัยทัศน์
อันนั้นคือวันที่คุณอุ้งอิ๊งแถลงใช่ไหม ใช่ครับเราประกาศวันนั้นเนี่ยนะครับ
คือวิสัยทัศน์เนื้อหาหลักก็คือว่าจุดยืนของเราคือการสร้างรายได้
ประเทศเราเนี่ยอยู่ในภาวะที่ปัญหาของเราคือรายได้น้อยนะครับ
แล้วแถมมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเหลื่อมล้ำเยอะมาก
สูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศของโลกเลยนะฮะ
ของโลกเลยเหรอ ใช่ครับไม่ไม่หนึ่งกับสองนี่สลับกันหรอก ใช่ครับ ความความเหลื่อมล้ำ
ใช่ครับเราติดอันดับโลกในเรื่องที่ไม่ควรติด

เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเราต้องแก้สองปัญหานี้
เมื่อเป็นการแก้ปัญหานี้เนี่ยแบรนด์ของเราเนี่ยก็คือการสร้างรายได้
ท่านท่านวีรกรจะทราบดีเพราะว่าในอดีตถ้าจำได้
เราเจอวิกฤตของต้มยำกุ้งนะครับแล้วเราฝ่าเรื่องวิกฤตต้มยำกุ้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเราสามารถบริหารในองค์คาพยพ
ตอนนั้นผมเป็นเลขานายกท่านทักษิณเป็นนายก
ผมยังบอกว่าท่านไม่หยุดบ้างเหรอ
คือสามเดือนแรกเกิดทำงานทุกวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดเลยนะครับ
กลับมาที่เรื่องนี้เหมือนกัน position ของเราคือทำเรื่องนี้
ในประเทศที่มีวิกฤตแบบนี้สิ่งที่สำคัญ
วันนั้นเราไม่ได้ประกาศเรื่องค่าแรงเรื่องเดียวนะครับ

นโยบายทั้งหมดรวมศูนย์อยู่เรื่องเป็นการสร้างรายได้นะครับ
แต่หนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องแล้วเป็นส่วนประกอบของเรื่องใหญ่
ของเรื่องเศรษฐกิจก็คือค่าแรงควรจะขึ้นอย่างนี้
ขอบคุณมากเลยว่าสังคมสนใจทำไมรู้ไหมครับ
เพราะว่าค่าแรงตัวนี้ขึ้นมาขนาดนี้
มันเป็นการตัวชี้วัดที่สำคัญว่าเราสนใจสองเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งเศรษฐกิจต้องดีเสียก่อน
เพราะฉะนั้นวันนั้นนี่คุณอุ้งอิ๊งประกาศก็คือว่า
เศรษฐกิจต้องโตไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์
เฉลี่ยไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ ปีนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่เศรษฐกิจโตนะครับ

หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับพอเสร็จเนี่ยเนื่องจากปัญหาของบ้านเราคือ

ดังนั้นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ

ซึ่งจริงค่าแรงขั้นต่ำต้องขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อ
ประสิทธิภาพซึ่งของการผลิตนะครับ
ที่สำคัญเรามั่นใจว่าเราสามารถทำให้เศรษฐกิจโตได้
โดยที่ผลักกลไกของของประเทศ
โดยเฉพาะในส่วนของผู้ประกอบการด้วยกัน
อย่าลืมว่ารัฐบาลเก็บภาษีของผู้ประกอบการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไร
แปลความว่ารัฐถือหุ้น ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต่ำกว่า
เพราะว่าเราเก็บยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเขาค่อยไปแบ่ง
เพราะฉะนั้นเราจริงเรามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาละง่ายก็คือเราถือ ยี่สิบ
เพราะฉะนั้นความสำเร็จของภาคเอกชน

แล้วเราสามารถเก็บภาษีมาดูแลคนได้นะครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่อันนี้ต้องเข้าใจว่าเรากำลังพูด สิบ มาตรการที่จะสร้างรายได้รวม และไม่ละทิ้ง
ไม่ละทิ้งของผู้ประกอบการไม่ละทิ้งคนคนยากจน
คือค่าแรงขั้นต่ำเป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่บอกสองเรื่อง
นั่นหมายความว่าชี้ว่าข้างหน้าเนี่ยโตแน่
ประการที่สองแล้วไม่ละทิ้งคนคนที่ค่าแรงขั้นต่ำ
คือคนที่ ลำบากที่สุดนะครับ
อันนี้กลับมาเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจเรื่องนี้
ก็คือเราพูดถึงมาตรการและเศรษฐกิจโดยรวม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
อย่างจบปริญญาตรี ได้สองหมื่นห้าพันบาทต่อเดือน

มันเป็น ใน ชุดใหญ่ของเรื่องเศรษฐกิจนะครับหนึ่งในสิบของ มาตรการ
เอาเงินจากไหน ทำได้จริงเหรอ ทั้งทั้ง สองเรื่องเลยเนี่ย ทั้ง เงินที่
ก็เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
เราเป็นภาคธุรกิจที่เรารู้ว่าการหาเงิน
คือการหารายได้จากการขายของ
การที่ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วหากำไร

รัฐบาลนี้เพราะเข้าใจว่าต้องใช้แต่งบประมาณไงครับ

ขณะนี้พอจะใช้จ่ายก็นึกว่าต้องใช้แต่งบประมาณ

เอาหนี้มาแก้หนี้ไม่ได้เราแก้หนี้ด้วย
พรรคเพื่อไทยแก้หนี้ด้วยการสร้างรายได้

เอาละเพื่อไทยบอกไม่ได้ใช้งบประมาณ

ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของปกติค่าแรง

เราไม่ได้ขึ้นทันทีครับ อย่างนี้แบบ
เรายังไม่ทราบเลย หนีไปอยู่ประเทศอื่นกันหมด
ที่เขาหนีไปวันนี้ยังไม่ทันขึ้นค่าแรง

ของเราเนี่ยน้อยสิ่งที่สำคัญ
ตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมาก ตอนตอนที่รัฐบาลมาแล้วก็ตอนแรกหลังรัฐประหารนี่เรียนตรงๆนะครับ
เพราะตอนรับมาท่านจะเจ็บปวดกับผมเหมือนกันด้วยกัน
ก็คือพอรัฐประหารแล้วเนี่ยประเทศอื่นเขาจะไม่คุยด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะปิดนะครับไม่คุยด้วย
ผมว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ ทูตเหนื่อยมาก นะครับ

พอหลังจากที่เรามีการเลือกแล้วโอเคก็เริ่มเปิด
เราเคยมีส่งออกอาหารทะเลนี่นะครับเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ
ปัจจุบันนี้เรานำเข้าเพราะว่าเรือประมงนี่นะครับมีอยู่ สี่หมื่น ลำ
วันนี้เหลือประมาณ เจ็ดพัน กว่าลำ หรือประมาณหมื่นหนึ่งก็ได้นะครับ
นั่นแปลว่าคนคนยากคนจนเดือดร้อนหมดแล้วนะครับผมกลับมาเรื่องรายได้
เรามั่นใจเรื่องเกษตรกรนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น
เนี่ยเราดูหลาย sector sector ที่ หนึ่ง เกษตรกรซึ่งมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากร
แปลว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทั้งทั้งหมดที่ประเทศได้เนี่ยนะครับคนอื่นต้องไปพยุงไว้ช่วยไว้
เราเห็นแล้วว่าเขาสามารถเพิ่มรายได้ได้
เพราะปกติวันนี้เนี่ยเขาสามารถรายได้เฉลี่ยของเกษตรกรคือ หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ต่อปี

เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราขยับแบบมักน้อยหน่อยก็คือ สามหมื่น
คือเพิ่มอีกสองเท่าตัวเป็นสามเท่า
ถามว่าทำได้ยังไงบ้างเหมือนกันนะครับ
หลักการใหญ่ก็คือ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้
เปลี่ยนจากเกษตรดั้งเดิมเป็นเกษตรก้าวหน้า
ตัวอย่างที่ชัดที่สุดวันนี้เราเคยส่งข้าวออกหมด
ล้านตันแบ่งบริโภคภายในประเทศสิบล้าน
เหลือครึ่งหนึ่งส่งออก สามสี่ ปีที่ผ่านมาเราเหลือนะครับ
ประมาณ สองถึงสาม ล้านตันต่อปี
แต่รัฐบาลใส่เงินเข้าไปนะครับแสนห้าถึงสองแสนล้านต่อปี
แต่เกษตรกรมีหนี้สิน สองแสนหกหมื่น บาทต่อครัวเรือน
แสดงว่าใส่เงินไปก็หายไป ขาดทุนอยู่
คุณหมอพรมินกำลังจะเล่าให้เราฟังว่า
เศรษฐกิจในภาพรวมทั้งหมดที่ประกาศออกมาเนี่ยในการเป็นแผนขับเคลื่อน

แล้วมันจะเติบโตขึ้นไปจนไปเรื่อยจนถึงปีสองห้า

แล้วค่าแรงมันจะไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
พอเรื่องเกษตรนี้เราได้รายได้ขึ้นประมาณสองเท่า

ปลูกข้าวใครปลูกได้ดีตอนนี้ปลูกยางนี่นะครับ
ยางที่มีอยู่ตอนนี้ภาคอีสานสสผมลงภาคสนามไปหมดแล้ว
ไปสอนชาวบ้านแนะนำวิธีเขาสามารถ
ในต้นเดิมเขาสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึงสองเท่า

อันนี้อันนึงข้าวเนี่ยถ้าข้าวที่คุณปลูกได้ดีคุณปลูกเลยปลูกให้ได้ผลผลิตมากขึ้น
แต่ถ้าคุณปลูกแล้วเสียหายคุณเปลี่ยนทางอื่น
ทางอื่นง่ายเลยนะครับวันนี้ยกตัวอย่างเรานำเข้าพืชปศุสัตว์
แสนล้านบาท สามแสนล้านบาท
ถ้าผมเปลี่ยนแล้วคือนำเข้าอะไรรู้ไหมฮะข้าวโพดกับถั่วเหลือง
ผืนแผ่นดินไทยปลูกข้าวโพดและถั่วเหลืองไม่ได้เหรอได้
เพราะฉะนั้น สามแสนล้านบาทแทนที่จะส่งออกทำไมไม่ปลูกอันนี้เติมตลาดภายใน
เอาอีกเรามีตลาดบ้านเราเนี่ยสองล้านครัวเรือนเลี้ยงวัวอยู่
บ้านคุณภาคภูมิอาจจะเคยใน อาจจะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวัวอยู่ตอนนี้เพื่อเราเป็นอย่างนี้
ถ้าเราส่งเสริมให้เลี้ยงวัวขณะนี้ตลาดประเทศจีนบริโภคต่อให้โควิดนี่นะครับ
ตลาดประเทศจีนยังบริโภควัวอยู่ต้องการวัวหนึ่งล้านตัวต่อปี
ตลาดที่ใกล้ๆคือที่ท่านรัฐบาลไปไปเจรจากับตะวันออกกลางต้องการสามล้านตัวต่อปี
ฉะไหนเราขณะนี้เนี่ยคนที่มาทำงานกับเราเนี่ยไปเอาใบสั่งซื้อมาเรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าถ้าเราส่งเสริมให้แล้วก็ทำสร้างรายได้ได้
สร้างวัวขุนให้ก็จะสร้างรายได้ใหม่
พูดถึงเรื่องเกษตรกรผมพูดถึงเรื่องอื่นด้วย
นี่เราเฟ้นหาศักยภาพในมนุษย์ทำมนุษย์ที่มีศักยภาพอยู่แล้ว แม่บ้านที่ไม่มีอาจ
จะเรียนหนังสือไม่ได้สูงหรืออะไรแต่ทำกับข้าวอร่อย
คือทั้งหมดเนี่ยที่คุณหมอพรมมินกำลังเล่าให้เราฟัง

พักเพื่อไทยกำลังบอกกับเราว่า
มันเป็นกระบวนการในการสร้างรายได้ให้กับประเทศ
สร้างรายได้ให้กับประชาชนในทุกหมู่เหล่า
นึกออกไหมครับตะกี้เนี่ยถ้าปกติเกษตรกรเขาหนีไป หนีไป
ทำงานในโรงงานแต่ตอนนี้ถ้าหากที่บ้านเขาทำได้

แล้วมันวนมาค่าแรงหกร้อยบาทที่จะไปถึงได้ยังไง
ในที่สุดพอรายได้ของทางภาคเกษตรก็ขึ้น
เขาก็สร้างงานของเขาเขาไม่ต้องมาเป็นลูกจ้าง
ในที่สุดทุกคนก็จะมีรายได้มันก็จะไหลเทกันอย่างนี้ไงครับ

เดี๋ยวช่วงหน้าผมกลับมาต่อ เดี๋ยวกลับมาต่อ

คือไม่สร้างหายนะให้กับเศรษฐกิจของประเทศ
นักลงทุนไม่หนีหรือว่าคุณวิรากร
มีอะไรจะถามเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันนะฮะ

ท่านผู้ชมครับฟังจากทางคุณหมอพรมมินแล้วนะ

ทีนี้ถ้าเกิดว่าค่าแรงวันที่เพิ่ม

โครงสร้างของการขึ้นค่าแรง
แล้วก็นายจ้างกับลูกจ้างและรัฐเป็นคนคุยกัน
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าเราทำแล้วเศรษฐกิจโต

ระหว่างทางเนี่ยเราก็ทำเป็น ลำดับขั้นนะครับ
จนกระทั่งมั่นใจว่าเศรษฐกิจโตแล้วเข้าใจไหวเข้าไปได้ นะครับอืม
เรามีวิธีที่สนับสนุนหลายเรื่องนะครับ
ตะกี้เร็วๆเราบอกว่าเรารดน้ำที่ราก
แปลว่าคนที่ยากจนเนี่ยคนที่ต้องการดูแลเนี่ยนะครับ
ต้องได้รับดูแลก่อนเขาได้เงินมานะครับ
เกษตรกรเมื่อกี้ผมยกเกษตรกรและ แรงงานใช่ไหมครับ
แรงงานเนี่ยเขาได้ขณะนี้ต้องให้ดำรงชีวิตอยู่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเราให้เงินเขาเขาจะใช้ทันที
เมื่อใช้ทันทีเนี่ยเขาจะขายของเขาจะไปซื้อของ
เพราะว่าเขาขาดขาดอยู่แล้วเป็นหนี้หรือว่าขาดของ

พอซื้อของเสร็จร้านค้าขายของได้
โรงงานก็ผลิตของเพิ่มจ้างคนเพิ่ม
รัฐบาลเก็บภาษีตลอดทางแวดตลอดทางใช่ไหมครับ
บวกกับภาษีจากกำไรที่เกิดขึ้นอีก
เพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ใหญ่ๆที่เราเอาเงินภาษีที่เกิดขึ้นกลับมา
ในการดูแลประชาชนให้ทั่วถึงขึ้นอีกนะครับ
อีกคำถามหนึ่งแล้วนักลงทุนต่างชาติ

แรงงานไทยวันละหกร้อยที่เมืองไทย

คือเราเราหวังใครล่ะครับเราหวังอะไรล่ะครับ อาเซียนก็ถูกกว่า
เพราะขณะนี้เนี่ยนะครับถามว่าแรงงานเนี่ย
ภาคที่อ่อนเปราะที่สุดเนี่ยนะครับที่
คือแรงงานก่อสร้างเมื่อเช้าผมเพิ่งเจอ

เขาบอกว่าภาคก่อสร้างนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนงานต่างชาติ
เพราะว่าคนไทยไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับ
แต่เราก็คงจะต้อง upskill ที่ดีขึ้น
ดังนั้นเนี่ย upskill คือการทำให้เขา
สามารถมีผลิตภาพที่ดีขึ้นนะครับ

แทบไม่น่าเชื่อเพราะมันรับไม่เต็มไงฮะ

สิ่งที่เกิดขึ้นมาถ้าเรานำการท่องเที่ยว
แล้วเพิ่มจากสิ่งที่เราเคยทำได้
คือเดิมทีเดียว สี่สิบ ล้านคนต่อปี
วันนี้ปีนี้เนี่ยนะครับที่เราเพิ่งมาเปิดประเทศครึ่งปี
เราได้สิบล้านคนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรากำลังขึ้น
เพราะเรากำลังขึ้นเรากำลังจะเบ่งขึ้นไปอีกนะครับ
โดยที่ดูในองคาพยพ เชื่อว่าเขาไม่ย้ายฐานหนี
หรือไม่กลัวที่จะ แต่ที่ตอบเข้ามา
เราไม่ได้แข่งกับประเทศที่จะมาลงทุนซื้อ
เอาเปรียบโดยการเอาค่าแรงต่ำ

วันนี้ไต้หวันญี่ปุ่นพวกนี้พันกว่าถึงพันสามถึงพันห้าหมดนะครับ
วันนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาสนใจค่าแรงขั้นต่ำขั้นต่ำนะครับ
เขาสนใจค่าแรงแรงงานที่มีคุณภาพ
เมื่อเช้าคุณสนั่นประธานสภาอุตสาหกรรม
ต้องการจ้างปริญญาโท หนึ่ง หนึ่งแสนบาทต่อเดือนอืม
แต่จ้างไม่ได้อาจจะคุณภาพเรายังไม่ถึง
ภาษาสื่อสารไม่ได้หรือยังไม่เก่งพอเป็นต้นครับ

แต่ทีนี้ขอคำถามสุดท้ายทั้งคู่เลยนะฮะ
ถ้าค่าแรงขึ้นไปอาจจะ สี่ร้อยห้าสิบ
ที่พลังประชารัฐบอกว่าเดี๋ยวจะเสนอเลือกตั้งครั้งหน้า
ในปีเจ็ดสิบที่ทางเพื่อไทยจะบอกเนี่ย
ค่าแรงขึ้นค่าครองชีพมันจะขึ้นตามไหม
อย่างตอนนี้ข้าวจานหนึ่งอาตีละห้าสิบบาท
วันนั้นถ้าเกิดหกร้อยก๋วยเตี๋ยวจะชามละเท่าไหร่
กลับข้างกันปกติค่าแรงที่เขาคำนวณ

เพื่อให้คนที่สามารถอยู่ได้ดำรงชีวิตอยู่ได้
นะครับเพราะฉะนั้นพอค่าย้อนกลับมาเลย
ค่าก๋วยเตี๋ยวแพงขนาดนี้นะครับห้าสิบบาทต่อจาน
สมมุตินะครับคุณทานสามมื้อคุณทานสามมื้อเนี่ยนะครับไปแล้ว
ทางอีกเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ค่าเช่าบ้านยังไม่เหลือเลยนะครับ
ขณะนี้แล้วไม่ดูแลหรือใช่ไหมฮะเพราะคือต้องให้ดูแลแต่ว่า
เราต้องมั่นใจซะก่อน เราจะช่วยเปิดตลาด เมื่อกี้ท่านท่านวีรกรพูดดีมากเรา ครับ
สิ่งที่สำคัญสมัยเรานะครับที่เป็นไทยรักไทยหรือเพื่อไทยมานี่
การต่างประเทศเพื่อเศรษฐกิจ ตะกี้ท่านถึงท่านถึงเอาคำนี้ฮะ
ว่าเรามุ่งเพื่อให้ค้าขาย ครับส่วนเชิญ ครับ กลัวไหมค่าครองชีพจะเพิ่มสูงขึ้น
บางคนก็บอกเขากลัว sector ที่ใหญ่ที่สุดในการส่งออกของเราเนี่ย
คือรถยนต์ใช่ไหมยานยนต์เนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ย
อุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันของต่างชาติ นะครับ แต่ว่า ไอ้ตัวพัด ครับ
ไอ้ part ต่างๆเนี่ยชิ้นส่วนอะไหล่ทั้งหลายเนี่ย
มันเป็นบริษัทคนไทยทั้งนั้นอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
เมื่อค่าแรงของบริษัทคนไทยเนี่ย ปรากฏว่ามันสูงไปเป็นหกร้อยเนี่ย
ก็แน่นอนล่ะมันก็ขายไม่ได้มันก็ต้องขึ้นราคา
ทางบริษัทญี่ปุ่นรถยนต์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็อาจจะไปหา supply
เมืองนอกต่างประเทศอย่างเวียดนามค่าแรงยังต่ำอยู่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ามาแทนที่อันนี้จะทำให้เกิดผลกระทบ
วันนั้นเนี่ยต้องคิดให้ดีผมเอาใจช่วยเพื่อไทยอยู่แล้ว
นะครับเอาใจช่วยเพื่อ ไทยอยู่เอาใจช่วยยายเขาได้หกร้อย เอาใจช่วย เลยเหรอ
พันหนึ่งยิ่งดีเลยผมอยากให้ประชาชนได้ค่าแรงสูง
แต่ต้องดูผลกระทบด้วย เดี๋ยวไม่ไปไม่ไปช่วยเขาเลย
ก่อน เรียกว่าต้องคิดด้วยว่านายจ้างเขาจ้างไหวไหม จะได้ไปทำนโย บาย
ถ้าเขาจ้างไม่ไหวเนี่ยเขาจะต้องทำยังไง
เขาก็ต้องเลิกกิจการหรือไม่งั้นไปขายก๋วยเตี๋ยวแทน
อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าแต่ว่า เดี๋ยวนิดหนึ่ง เอ่อ ครับ อ่า
ส่วนอยากอยากจะให้ท่านเข้าใจด้วยว่า
หนึ่งก็คือมันช็อกผู้ประกอบการที่อยู่ๆประกาศไปหกร้อยเนี่ย
ความจริงมันต้องพูดถึงอย่างที่ท่านพูดต้องใช้เวลาในการพูด
ไม่ใช่ว่าประกาศนโยบายไปมันช็อกผู้ประกอบการ
ช็อกรัฐมนตรีแรงงานผมด้วย ตอนนี้ได้อธิบายกันหมดแล้วนะ
เมื่อวานก็แถลงแล้วเชื่อว่าหลายฝ่ายเข้าใจมากขึ้นไหมฮะ
เข้าใจอย่างนี้ท่านวีร กรเองท่านยังมาสนับสนุนเลยครับ
เพราะท่านเข้าใจที่เราพูดแล้ว วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะ
ครับเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าคงได้คุยกันใหม่
โดยเฉพาะถ้าช่วงใกล้เลือกตั้งหรือว่าช่วงเลือกตั้ง
ขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับติดตามข่าวเย็นไทยรัฐทีวีต่อเลยครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสาม